เลือกตั้งผู้ว่ากอทมนะฮะวันอาทิตย์ยี่สิบสองพฤษภาคม
คือถ้านับวันนี้เหลืออีกเจ็ดวันใช่ค่ะ
ท่านผู้ชมครับผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งตามข้อมูลจากสำนักทะเบียนราช
นะยี่สิบแปดเมษายนที่ผ่านมานะ ยี่สิบแปดเมษาหกห้า ค่ะ
มีคนกรุงเทพที่มีสิทธิ์เลือกตั้งผู้ว่ากอทมครั้งนี้เนี่ยสี่ล้านสี่แสนคน
จากประชากรคนกรุงเทพเนี่ยน่าจะสักประมาณเกือบหกล้าน
อันนี้ไม่นับประชากรที่เป็นผู้ที่มีภูมิลำเนาอยู่ที่อื่นด้วยนะ
โอ้โหนี่ไม่ได้เลือกตั้งมาเกือบสิบปี เก้าปีนะฮะ สี่ ใช่ค่ะ อืม
ล้านสี่แสนคนเนี่ยต้องไปเลือกตั้งผู้ว่ากอทมแล้วก็สกนะครับ

ถ้าแยกเป็นกลุ่มกลุ่มใหญ่ใหญ่เนี่ย
ก็คือกลุ่มเป็นผู้ที่มีอายุระหว่าง ยี่สิบแปดถึงสี่สิบ ปี
กับกลุ่มที่มีอายุหกสิบปีขึ้นไปพอกันนะฮะ

คือร้อยละยี่สิบสามกับร้อยละยี่สิบสี่ สอง ค่ะ
กลุ่มนี้รวมกันนี่ก็โอ้โหเกือบห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง
ขณะที่ผู้สมัครรับเลือกตั้งเป็นผู้ว่ากอทมเนี่ย
ตอนนี้เหลือยี่สิบเก้าแล้วนะฮะจากสมัครสามสิบเอ็ดถูกตัดสิทธิ์ไปสองคนนะครับ
จำแนกอายุผู้สมัครนะฮะอายุมากที่สุดเนี่ย
ปีนี่มีสิบเอ็ดคน มีสามคนที่อายุมากกว่า
เจ็ดสิบ อุ้ยพลตำรวจเอกอัศวินอยู่ในกลุ่มนี้เหรอคะ โอ้ ใช่ครับ
เจ็ดสิบกว่าแล้วนี่นะฮะขณะเดียวกันคุณสิริวัณรักษัตริย์ผู้สื่อข่าวของเราวันนี้
ไปสอบถามความเห็นของคนกรุงเทพลองดูทางกลุ่มผู้สูงอายุก็แล้วกัน
ที่มีสิทธิ์เลือกตั้งอยู่แล้วนะฮะว่าเออจะเลือกตั้งผู้ว่ากรทมเนี่ย
ใช้วิธีการพิจารณาแบบไหนว่าจะเลือกใคร
อย่างที่ตลาดนางเลิ้งเนี่ยส่วนใหญ่ตอบเป็นเสียงเดียวกันนะครับ
ที่จะเลือกเนี่ยแต่มันสวนทางกับคนในครอบครัว
อุ้ยหลายช่วงอายุไง

แต่คนรุ่นใหม่เขาก็จะคิดว่า คนรุ่นเก่าอันนั้นอันนี้อะไรอย่างนี้
มันก็จะมีขัดแย้งอะ เอากับตะกะคิดหน่อยแม่
เขาไม่ได้จากการเลือกตั้งเขาไม่ได้มันก็ใช่
แต่บางทีเราก็มองคนละมุมกับ โลกใบใหม่ของเขา
ก็ดูว่าคนไหนดีก็เลือกคนนั้น
คิดว่าจะจะทำให้บ้านเมือง อย่าให้น้ำท่วมบ่อย นี่ อะไรก็ได้ขออย่าให้น้ำท่วมบ่อยได้ไหม ลุงบอกอย่าให้น้ำท่วมบ่อยนี่คุณป้าบอกแม่คิดไม่เหมือนกันลูก คือคิดต่างได้ฮะคุยกันด้วย เหตุด้วยผลถึงเวลาเข้าคูหาไปลงคะแนนเนี่ยยังไง เนาะ ค่ะ
เป็นสิทธิ์ของเราอยู่แล้ว ที่ลาดพร้าวเจ็ดสิบเอ็ดนะครับแล้วก็แถววัดสร้อยทองนะฮะคุณสิริวัลไปคุยกับคุณพี่สองคนอ่าเดี๋ยวลองฟังดูนะฮะ ใช่ค่ะ
ว่าจะเลือกแบบไหนแล้วก็ต้องการผู้ว่ากรทมที่มาเปลี่ยนแปลงกรุงเทพยังไงบ้าง

ก็พอเห็นหน้าเขาก็ตัดสินใจเลย

ซึ่งเราแบบมันก็ต้องต้องลองปรับเปลี่ยนดูบ้างอะไรแบบ
เขาจะต้องเลือกเอาคนใหม่เข้าแล้วนะตอนนี้
คิดว่าจะช่วยเราได้สักนิดนิด
สักนิดนิดนึงช่วยหน่อย นิดนิดนึง ช่วยสักนิดก็ยังดี ไปดูแถวเยาวราชหน่อยนะฮะเจอหลาย

ที่มีผู้สมัครในใจแล้วยัง

ตัดสินใจก็มีนะครับบางคนบอก
เดี๋ยวรอนู่นเลยตัดสินใจก็นู่นเลย๒๒พฤษภาคม

คงใกล้ๆเนี่ย ฮะ ค่ะ จะเลือกจะใช้อะไรในเป็นการในการตัดสินใจดีคะ ก็ผลงาน

ไปเลือกตั้งกันมีสอกรด้วยใช่ค่ะเขาให้บัตรสองใบสองใบค่ะอ่า

ว่ากรทมที่ท่านต้องการจะเลือกให้ดีกับสกใน
เขตของท่าน เขาคนละเบอร์กันนะ อย่าจำสลับกัน